ข่าวใหญ่ที่เราต้องตามเชียร์กันหน่อยนะครับนี่แหละครับ
ครั้งที่หก ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนถึงหนึ่งธันวาคมนี้นะครับ
โดยประธานกรรมการบริหารสหพันธ์เทคบอลนานาชาตินะครับ
ด้วยพลเอกรณชัย มัชชุถุนสุนทรกุลนะครับซึ่งเป็น
ยกสมาคมกีฬาเทคบอลเนี่ยก็ร่วมในงานแถลงข่าว
ก็เป็นครั้งแรกที่จัดนอกทวีปยุโรปนะครับรอบแรก
แข่งขันที่สนามนะครับลานหน้าอินดอร์สเตดียมหัว
มากนะครับ ส่วนรอบรองแล้วก็รอบชิงเนี่ยแข่งขันที่บัง
เกาะอารีน่าก็แบ่งเป็นห้าประเภทนะครับมีนักกีฬาเทคบอล
จากทั่วโลกหกสิบเอ็ดประเทศเข้าร่วมซึ่งโรนัลดินโยครับ
อดีตนักเตะทีมชาติบราซิลจะมาร่วมพบปะกับแฟนคลับ
นะครับในฐานะแบรนด์บัสเดอร์หรือว่าทูตประจำสหพันธ์เทคบอลนานาชาติ
นะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสามธันวาคมนี้แหละครับ